คุณผู้ชมคะช่วยกันตามหาคนหายหน่อยนะคะ
มีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวเยอรมันคนหนึ่งอะค่ะ
เขาออกไปคุยธุระเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน
กับในหน้าชาวต่างชาติตั้งแต่เช้า
จนวันนี้ยังไม่กลับมาจนภรรยาต้องประกาศ
ให้รางวัลถ้าใครเนี่ยสามารถให้เบาะแส
สามารถไปเจอตัวสามีของเขาแบบยังมีชีวิตอยู่

หรือถ้าเจอรถที่สามีใช้ออกไปคุยธุระเนี่ย

เพราะเป็นห่วงกลัวว่าจะเป็นอันตราย ไงคะ ครับ

หรือว่าคุณปาร์ตี้คือภรรยาของนักธุรกิจคนนี้นะคะ
เธอโพสต์ประกาศตามหานายฮานสปีเตอร์รอเทอร์แม็ก

หลังจากหายออกจากบ้านพักในหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
พร้อมกับรถเบ้นสีเทา
ทะเบียนยหญิงสศเจ็ดหนึ่งสี่หกกรุงเทพ
ตั้งแต่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา

นี่คือรถของผู้ที่หายตัวไป

ฮันส์บอกว่าจะไปคุยงานกับนายหน้าชาวต่างชาติ

เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินบนเกาะสมุยสุราธานี
มูลค่าก็หลายร้อยล้านบาทอยู่เหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยอะค่ะ
ภรรยาของนายฮันส์นะคะก็นำภาพกล้องวงจรปิด
ที่บันทึกภาพสุดท้ายของสามีตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่นาทีวันที่ สี่ กรกฎาคมมาให้ดูค่ะ

แขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีดำรองเท้าหุ้มส้นสีดำ
ลุคนี้เลยนะคะไปคุยงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยทุ่งกลมตาลหมันค่ะ
จากนั้นก็เข้าไปคุยกับผู้ชายอีกคนนึงที่สวมเสื้อสีดำรูปร่างทวม
นี่ดูนะคะนายฮันเดินเข้ามาแล้วคุยกับผู้ชายเสื้อดำที่แต่งตัวคล้ายกันเลยนะสองคนนี้
นี่คุยงานกัน นั่งกันอยู่พักหนึ่ง นายฮันส์ก็ดูมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มปกติดี
คุยกันได้แป๊บหนึ่งทั้งคู่ก็ย้ายไปคุยที่ด้านในห้องโอจะเห็นว่าคนที่คุยด้วยนี่รู้สึกว่ามือขวามีรอยสักนะคะ อ่า
ก็อาจจะเป็นจุดสังเกตได้นั่งคุยกันแป๊บนึงแล้วเข้าไปคุยในห้องกันต่อนะคะ
เที่ยงสามสิบเจ็ดนาทีค่ะนายฮันส์พร้อมกับชายเสื้อดำคนนี้ก็ออกจากร้านแล้วก็แยกย้ายขึ้นรถใครรถมันขับออกไป
นี่ เดินออกมาจากร้านแล้ว ต่างคนต่างก็เดินไปที่รถของตัวเอง ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วทั้งสองคนขับรถไปไหนต่อ
ฝ่ายคนที่มาคุยงานด้วยจอดหน้าร้านส่วนในฮันเนี่ยเดินข้ามถนนไปแล้วก็ขึ้นรถเบนซ์ไป
นี่วงจรปิดตรงแยกชัยพฤกษุขุมวิทย์มุ่งหน้าลงชายหาดจอมเทียนนะคะ
นี่เป็นจุดสุดท้ายที่บันทึกภาพรถในฮันส์ขับผ่านไปได้เที่ยงสี่สิบเอ็ดนาที
โดยมีรถของผู้ชายที่ไปนั่งคุยงานด้วยเมื่อกี้นี้ขับนำหน้าไป
หลังจากนั้นไม่เห็นรถในฮันส์อีกเลยค่ะ
คุณปาร์ตี้บอกว่าสามีเนี่ยเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เขามีลูกชายสองคน
อาศัยอยู่เมืองไทยหนึ่งคนกำลังเดินทางมาจากประเทศสเปนหนึ่งคน
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกติดก็คือเป็นลูกกับภรรยาเก่า
ส่วนเธอเนี่ยคบหาอยู่กินกันมานานกว่าห้าปีแล้วนะคะ
วันเกิดเหตุเธอกับสามีจะพาลูกค้าไปดูบ้านก็นัดกันตอนบ่ายโมง
ช่วงเช้านายฮันส์บอกว่าเออเดี๋ยวไปคุยธุระก่อนนะ
เธอก็เลยไปทำความสะอาดบ้านที่จะขายเนี่ยรอ
โทรหาสามีไม่ติดเลยแต่ได้รับข้อความว่าคุยธุระอยู่

หกโมงเย็นยังโทรไม่ติดอยู่เลยอะค่ะ

ที่ผ่านมาในฮันส์คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ตรงต่อเวลามาก
พฤติการแบบนี้คือผิดปกติจริง
ก็เลยเกรงว่าสามีจะได้รับอันตราย
ก็เลยตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากสื่อแล้วก็โซเชียลนะคะ
ยืนยันว่าหายไปวันที่สี่ สี่
กรกฎาประมาณช่วงที่แกเลี้ยวรถไปทางชัยพฤกษ์
เป็นคนที่ตรงเวลามากถ้านัดบ่ายโมงแกจะไปบ่ายโมง
แล้วถ้าไม่ไปหรือว่ายังไงแกจะรีบโทรบอกหรือว่าช้าแค่แบบนิดนึงแกจะโทรบอกทันที
พยายามโทรพยายามอะไรก็โทรไม่ติด
แล้ว ประมาณหกโมงหนูก็เลยกลับบ้านมาก่อน
เลยบอกว่ากลับบ้านพอหนึ่งทุ่มก็เลยได้รับข้อความอีกว่า
กำลังประชุมกับลูกค้าคนสำคัญอยู่อะไรอย่างนี้
จะเซ็นสัญญาที่จะซื้อที่ดินที่สมุยอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าที่สมุยก็หลากหลายหลายล้าน แล้วก็ที่นี่ก็ประมาณหลายสิบล้าน
ใครมีกล้องแถวเขาตะโลนะวันที่สี่ช่วงเวลาประมาณเที่ยงขึ้นไปอะค่ะ
หรือว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นไปเลย
ถ้าเห็นรถเบนท์หรือว่ารถคันไหนที่มีกล้อง
ช่วยส่งมาให้หน่อยได้ไหมคะแถวแถวนั้น
คือคุณปาร์ตี้บอกว่าตอนนี้ได้แต่ภาวนาค่ะ
ขอให้สามียังมีชีวิตและปลอดภัยแล้วก็อยากจะเจอเร็ว
ถึงได้ตัดสินใจทุ่มเงินเพื่อให้คนเนี่ย ที่เขาสามารถบอกเบาะแสได้ให้
เยอะขนาดนี้อย่างที่บอกนี่คือวันสุดท้ายที่ใน
กางเกงขาสั้นสีดำรองเท้าหุ้มส้นสีดำนะคะ
ยหญิงสศเจ็ดหนึ่งสี่หกกรุงเทพเนี่ยเธอบอกว่า
เธอจะให้รางวัลหนึ่งแสนบาท แต่ถ้าแจ้งเบาะแสจนเป็นการไปพบตัวใน
ชุดสืบสวนสพนปลือเนี่ยได้รับแจ้งความคนหายมาตั้งแต่ห้ากรกฎาคมแล้ว
ก็ลงพื้นที่หาเบาะแสแล้วก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
เช็คสัญญาณโทรศัพท์ปรากฏว่าไปโผล่อยู่ชายแดนในจังหวัดสะแก้วค่ะ
คิง มันแปลกมากเลยนะ โอ้โหจากชลบุรี สองร้อยกว่ากิโลเมตร
ไปอยู่ที่สระแก้วสัญญาณโทรศัพท์ หลังหายตัวไปสองวัน
คือมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยจริงจริงอะนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ตามสัญญาณไม่ได้อีกเลย
ทำให้ตอนนี้ตำรวจเองต้องลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสสุดท้ายที่ทิ้งเอาไว้
แต่ว่ายังไม่เจอตัวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองช่วยกันดูหน่อยนะคะ
ถ้าเจอให้เบาะแสมาเนี่ยทางครอบครัวของผู้สูญหายเขาให้รางวัลไปหนึ่งแสนบาท
แล้วถ้าคุณจำหน้าของผู้สูญหายคือนายฮันคนนี้ได้แล้วคุณสามารถบอกเบาะแสจนไปเจอได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนยังไงอะ
เขาให้สามล้าน ช่วยกันหาช่วยกันดูหน่อยเพราะตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงจริงๆ
ขอให้ปลอดภัยนะครับ ยังไม่รู้ว่าหายตัวไปได้อย่างไร แ ละเพราะ อะไร นะคะ อื ม